รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
เจ๊ นักคอมเนี่ยมีปัญหานะในร้าน ฮะ

หลายครั้งแล้วนะที่เราอยู่กันแค่นี้
ฉันนี่อยู่รับใช้อยู่ต่อหน้าเจ๊ตลอด

นี่อยู่ไม่เห็นทำงานทำการอะไรเลย

วัน เอ้า แต่ฉันก็ยังอยู่

เขาอาจจะล้างห้องน้ำอยู่ก็ได้

อย่าไปว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะคอมเขาตั้งใจทำงานนะคนนี้ไม่เคยเที่ยวไม่เคยเกเรเกเร ลูกค้าเข้าร้าน
ลูกค้าเข้าร้าน สวัสดีครับพี่ครับ ไม่

แล้ว

อย่าบอกนะว่าจะมาจะมากระทำกระทำ

เจ๊ เจ๊ จำไม่ได้จริงเหรอ อะไร โอ้

ก็ไปเมืองนี้ต้องแต่งอย่างนี้แหละ

ใครอะ ค่อมไงค่อม

เออใครอะ มึงนี่
มึงนี่จำคนยากเลย

ก็จะไปเกาหลีต้องแต่งให้แน่นอย่างนี้แหละ

เจ๊บอกผมจะไปเกาหลีปีใหม่ปีเนี้ย

ฮะ เฮ้ย

ปีใหม่ทั้งทีไปเกาหลีต้องไปรับความหนาวความอุ่นความเย็นให้มันคุ้ม
ลาสองเดือนไม่มีอะ
ถ้าจะไปให้ลาได้เต็มที่สองวัน

แต่ไปสองเดือนถ้าคิดจะไปสองเดือน

ต้องเอาวันลาของระเบิดและของพี่บอลไปด้วย

บ้าน ที่ไหนอะ

เหรอต้องไปที่ไหนอะหนาวๆหิมะตกอะ

โอ้โหไม่เอาเด็กเยอะเดี๋ยวไปทะเลาะกับเด็กอีก

เจ๊คนเหนือแต่แต่เจ้า

แต่แต่เจ้าเจ๊นี่กลแป้กลแป้

เปล่าเป็นคนแป้เชื้อ
ในตัวเจ๊นี่มีเชื้ออัญญะอันหยังบะล่ำบะเหลือ
แตะหน่อยอ้าวปิ๊กเชื่อแล้วเจ้า

ผมอยากไปเที่ยวเกาหลีนี่เขาก็เล่น กันอยู่สนุกสนุกเลย

ไปเลยนี่ดอยแถวเชียงใหม่นี่เยอะแยะ

แพงอะไร จะไปเกาหลีไม่แพงกว่าไปเนี่ยดอยที่เชียงใหม่หรอ ค่าขนส่ง เออ

ก็ไปเดินที่ถูกๆสิเลือกเอา เอ้า
และค่าเข้าดอยจังหวัดเชียงใหม่ที่ไหนราคาถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าดอยที่ไหนในจังหวัดเชียงใหม่
สำหรับบุคคลทั่วไปสามแห่งนี้แห่งไหนราคาถูกที่สุด
ดอยสุเทพดอยปุ๋ย

กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเองที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคา
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวีหรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด

ยืมเงินไปเมื่อไหร่จะคืน พันหนึ่ง โอ้เป็นกรอนด้วย

พี่อย่ามามั่ว ผมให้พี่เมื่อวานแล้วพี่อย่ามามั่ว

วาเลี้ยวซ้ายค่ะ โอ้วันนี้ วันนี้อารมณ์ดีค่ะ อารมณ์

ซื้อผักเพิ่มซื้อผักสดเพิ่ม

ถือสูง สูงหน่อย

แกงป่วนนำคำถามผักทานกับน้ำพริกสามอย่างมาฝากคุณอ้อม
จะรู้หรือไม่ไปดูกันเลยครับ
แตงกวาหนึ่งกิโลกรัมฮะ ผมบอกเลยนะว่าพวกเราต้องกินต้องซื้อกันอยู่แล้ว ค่ะ

แล้วราคาไม่แพงโรงลิเกก็ต้องมีนะเว้ยกินหลังเวที
ใครๆก็กินข้าวผัดก็ต้องกินผัดกะเพราก็ต้องกิน

อ้าวใส่ใส่แบ๊วๆมันแก้วแตงกวา

ของผมถั่วฝักยาวครับหนึ่งกิโลกรัมเหมือนกัน
แต่ว่าถั่วฝักยาวรู้แล้วใช่ไหมว่าราคามันถูก
ปลูกก็ง่าย ราคาถึงได้ถูกไง เออ
ถูกสุดแล้วถูกสุดแล้ว ของผมถูกกว่า
ของของผมถูกกว่าเนี่ยของผมถูกกว่า ของผมถูกกว่าคุณนี่

ทุกอย่างค่ะล้วนมีน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมค่ะคุณอ้อม

ข้อนี้มีมูลค่า สองพัน บาทนะคะ
คุณอ้อมคะผักทั้งสามชนิดชนิดไหนราคาถูกสุด

หยิบได้เลยอยากจะเอาอะไร เออ

วันนี้นะคะวันที่ถ่ายทำ
แต่ความคิดเห็นส่วนตัวส่วนมากเนี่ย
ผักที่ว่าจะซื้อกินก็จะเป็นลูกชิ้นไส้กรอก

เป็นของที่ถูกที่สุด

กิโลละสามสิบห้า
และเป๊กจะเฉลยมะเขือเปราะหนึ่งกิโลกรัม

ราคาอยู่ที่

เอาล่ะ นี่คือแตงกวาหนึ่งกิโลกรัมที่คุณอ้อมเลือก

ถูกกว่า
มากคุณอ้อมผ่านข้อแรกมาแล้ว
ตอนนี้รับไป สองพัน บาท ขอบคุณค่ะ
ข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เอาล่ะนี่คือคำถามข้อที่สองค่ะของคุณอ้อมค่ะ

มันฝรั่งทอดกรอบนะครับผม

หมูสามถ้วยราคาถูกที่สุด

อันนี้ก็ใช้นี่ต้องใช้กับผมเลยล่ะ

สูตรสาหร่ายและอะโลเวล่าครับผม

คุณอ้อมผลิตภัณฑ์ทั้งสามแบบนี้เป็นมีสาหร่ายเป็นส่วนผสม

ผลิตภัณฑ์ที่มีสาหร่ายเป็นส่วนผสมทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

ล่ะข้างในเลยค่ะ เลยครับเอาละ
คุณอ้อมเอาแล้ว คุณอ้อม
ปกติคุณชอบทานอะไรที่มันเกี่ยวกับสาหร่ายไหมล่ะ

นี่กระปุกหนึ่งถ้าในอย่างในแบบตามร้านทั่วไปก็จะสิบกว่าบาทไม่เกินสิบห้า
บาทส่วนนี้น่าจะประมาณไม่น่าจะเป็นหลักสิบหรือว่าน่าจะหลักร้อยน่าจะ
คุณอ้อมผลิตภัณฑ์ผสมสาหร่ายทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุดในใจคุณ
ราคาที่ถูกที่สุดขอเลือกเป็นโจ๊กครับค่ะ
อันที่คุณอ้อมไม่ได้เลือกค่ะราคาอยู่ที่
เจ็ดสิบหกบาท เฮ้ย ไม่ถึงร้อยด้วย
เป๊กจะเฉลยคนอร์คัพโจ๊กรสหมูผสมสาหร่ายที่คุณอ้อมเลือกราคาอยู่ที่
รสเกลือสาหร่ายที่คุณอ้อมไม่ได้เลือกราคาต้องแพงกว่าสี่สิบเก้าบาท
และราคาอยู่ที่ หกสิบบาทป่ะ หกสิบหกสิบบาท หกสิบบาท หกสิบเก้า
มีสิทธิ์มีสิทธิ์ราคาอยู่ที่ ห้าสิบห้า
ว้าวคุณอ้อมคะและโจ๊กเป็นของที่ถูกที่สุด
ทำให้คุณได้ผ่านข้อที่สองมาตอนนี้สะสมไปแล้วค่ะ สี่พัน บาท
ข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะ
คำถามเหมือนเดิมของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือก มาค่ะ มา
คุณอ้อม เหมาะสำหรับสาวสวยมากๆ ค่ะ
สำหรับคำถามข้อนี้นี่คือผัก

ผักสลัดนะฮะ

สลัดมิกค่ะหนึ่งร้อยกรัม

นี่คือคำถามข้อที่สามของคุณอ้อมมูลค่า แปดพัน บาท
ผักสลัดทั้งสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุดคะคุณอ้อม

อันนี้คือ ทานทานกับสลัดนะคะแบ

เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มแจ่วเมื่อกี้มาจิ้ม ยังได้เลย เออก็ได้ราดได้
อะอันนี้ก็มีอย่างนี้นะ นี่ จริงๆแล้วซื้อสลัดทานบ่อยมาก
แต่หนูไม่ค่อยไม่ค่อยสังเกตเวลาซื้อ แบบ ราคาว่าเท่าไหร่ อ่า

คุณดูผักในนี้ผักในนี้แล้วคุณก็ไปคิดดูว่า ถุงนี้

หนูว่าเนี้ยแพงเพราะว่ามันหายาก

สองค่ะ เพราะว่าอะไรคะขอเหตุผลหน่อย

น่าจะแพงเพราะว่ามันมีขายง่ายตามท้องตลาด

แล้วขายราคาที่แบบว่า ยี่สิบห้า สามสิบ
เพราะว่า ส่วนมากเขาจะใช้ผักอันนี้กันย่อมเยา
ตอบเลยนะคะถ้าตอบเลยเป๊กจะเฉลยที่

สิบห้าบาท ถือว่าราคาก็ไม่ต่ำไม่สูง

สลัดมิกแวรูแพ็ค

ราคาต้องแพงกว่าห้าสิบเก้าบาท

งกว่า เท่าไหร่ กว่าแพงกว่า แพง

ไอซ์เบิร์กสลัด mix หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม

สะสมไปแล้วค่ะ

ดพัน บาท สะสมไปแล้วต่อไปเนี่ยจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะเป็น หนึ่งหมื่นห้า

ถามเหมือนเดิมค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เมื่อไหร่จะเคลียร์กันได้ไอ้เรื่องมาสายเนี่ยฮะ

ปัดไปปัด มา อ๋ อ เดี๋ยวไป ตุปัตตุเป๋อะ
ยัดเยียด ยัดเยียดอะไร อะ อะไรนะ อะไร
อะไร เดี๋ยวก็ยัดเยียดความเป็นสามีให้ซะนี่

ถึงกับอายม้วนเลยนะครับคุณอ้อม
ตอนนี้พักให้คุณอ้อมไปหายเขินสักแป๊บช่วงหน้า
กลับมาชมความสนุกกันต่อครับ
กติกาง่ายคือผู้แข่งขันนักช็อปตอบคำถามเพียงคำถามเดียวว่า
ของทั้งสามชิ้นนี้ชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
โดยแต่ละข้อจะมีเงินรางวัลมากขึ้นตามลำดับขั้น
ตอบได้ครบแปดข้อก็รับเงินรางวัลสูงสุดไปเลยหนึ่งแสนบาท
แต่เราจะไม่ปล่อยให้คุณเหงาอยู่คนเดียวอย่างเดียวได้
เพราะเราจะมีผู้ช่วยให้คุณ
ผู้ช่วยของเราจะอยู่กับคุณตลอดการแข่งขัน
ปรึกษาได้ขอความเห็นได้แต่ไม่สามารถตอบแทนคุณได้
คุณอาจจะไม่เคยสังเกตราคากับของที่คุณเคยผ่านตา
เราจะเอามาท้าดวนราคากับคุณที่นี่